คุณจตุพรเนี่ยบอกมาตลอดว่า
นายกรัฐมนตรีจะชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ล่าสุดคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
บอกว่ายอมรับว่าก็กังวลว่าในการโหวตครั้งที่สองเนี่ย
ซีก๑๘๘เนี่ยเขาจะเสนอชื่อคนขึ้นมาแข่ง
แล้วถ้าได้เสียงสวไปเนี่ย ทางฝั่งเนี้ยสามหนึ่งสองนี่แพ้เลยนะ
เพราะฉะนั้นต้องคุยกันให้ดีเลยว่าเราจะเอายังไง
ในการโหวตครั้งที่สองจะเสนอชื่อใครแบบไหนยังไง

คืออย่าไปวิตกกังวล ตราบใดที่สามร้อยสิบสองเนี่ยยังจับมือกันแน่น
ไม่แปรพักไม่ข้ามขั้วเนี่ยไม่มีใครกล้าเสนอแข่งขันหรอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้สถานเดียว
คือหมายความว่ามีการแปรพักจากซีกสามร้อยสิบสองเนี่ยไปบวกกับหนึ่งแปดแปด
เพราะฉะนั้นที่คุณหมอชนน่านพูดเนี่ยนะครับอย่าได้กังวล
ให้ควบคุมพรรคเพื่อไทยไว้ดีๆว่าอย่าแยกจากแปดพรรคการเมืองนี้
ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในวันที่สิบเก้านี้เนี่ยความจริงไม่เป็นผลดีกับคุณพิธาเลย

เหตุผลเพราะว่าเป็นวันเดียวที่ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นวาระที่เขาประชุมประจำสัปดาห์

ถูกต้องนะครับวันที่สิบเก้ามันตรงกับวันพุธ
พ่วงด้วยเนี่ยนะครับการร้องขอให้มีการยุติการปฏิบัติหน้าที่สส.
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในขณะที่มีการพิจารณาเช่นว่าสภาเก้าโมงครึ่งเปิดมาเนี่ย
ถกเถียงกันว่าจะให้เสนอโหวตซ้ำกันได้หรือไม่
อาจจะยกเรื่องข้อบังคับว่ามีเหตุเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยัง
ประธานสภาจึงใช้อำนาจให้โหวตซ้ำได้
และข่าวมาจากสารรัฐธรรมนูลก็มาว่า
รับเรื่องพิจารณาและก็สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็รับไปแล้วหนึ่งเรื่องเรื่องการล้มล้างการปกครอง

ดังนั้นเนี่ยนะครับ จำนวนเนี่ยนะครับสิบสามเสียงเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนว่ายอมให้โหวตหรือไม่
ซึ่งผมเชื่อว่าท้ายที่สุดประธานก็จะไม่มีทางออก นะครับ
ไม่ใช้อำนาจของตัวเอง ก็จะขอเสียงในที่ประชุม
มันก็จะกลายเป็นสี่สามแปดกับสามหนึ่งหนึ่งอาจารย์วันนองงดออกเสียงคน
ถ้าเสียงข้างมากเอาอย่างนั้นก็ไม่สามารถโหวตซ้ำได้
แต่ว่าถ้าเขาต้องการจะประจานอีกรอบหนึ่ง
วันนี้เห็นหน้าเห็นตาสิบสามคนเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าเป็นใครบ้าง
และยังมีเรื่องการสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยสิบสามคนนี้ นะครับอย่าคิดว่าไปหาเพิ่มอะ
เอารักษาสิบสามคนนี้ให้ครบเสียก่อนยังเป็นเรื่องยากเลยในทางการเมือง
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
ที่คุณหมอชลน่านบอกว่าจะเกรงว่าจะถูกส่งแข่งขันเนี่ยต่อให้คุณเศรษฐาลงเอา
แต่ว่าต้องมีก้าวไกลและแปดพักอยู่เหมือนเดิมนะ
คะแนนก็ไม่ได้แตกต่างไปจากคุณพิธา
คือถ้าเป็นซีกสามหนึ่งสองนะขณะนี้ยังไงก็ไม่ได้นายก
คือหมายความว่า ถ้าก้าวไกลยังอยู่ในสามหนึ่งสอง และซีกสามหนึ่งสองไม่แปรพักไปสมคบกับหนึ่งแปดแปดเนี่ย ใช่
คะแนนของคุณเศรษฐาก็จะไม่ได้ต่างไปจากคุณพิธา

ดังนั้นถ้าถ้าพักเพื่อไทยสนใจเนี่ยคุยกับก้าวไกลว่าสลับกันสิ
ก็คือว่าเอาเสนอพิธาแล้วก็ข้างหน้าก็เสนอเศรษฐา
ไม่ได้กลับมาเสนอพิธาได้หรือเปล่า

คือถ้าสามร้อยสิบสองจับมือกันแข็งแข็งแรงเนี่ยนะ

ก็ไม่โหวตให้กับคนอื่นเหมือนกัน

แต่ว่าเพียงแต่ว่าจุดหักเหที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
พรรคเพื่อไทยนะครับจะต้องไม่แปรพักอยู่พักเดียวนะครับ
วันนี้พรรคก้าวไกลเขาจะตีไพ่เนี่ยสองเจ็ดสองเข้าสู่ฝ่ายค้านที่อาจารย์ปิยบุตรบอกอะ
ปลายทางคือพรรคฝ่ายค้านแต่นั่นหมายความว่า
จุดหักเหของสถานการณ์จะหนักยิ่งกว่าสุดซอย
ในวันที่ข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยมายังหนึ่งแปดแปดนะครับ
วันนี้คนเนี่ยนะครับอาจจะออกมาไม่มาก
แต่ทันใดที่ข้ามคั่วดูปรากฏการณ์สุดซอย
มันจะเพิ่มเป็นพันเท่าหมื่นเท่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี